ก็ทำให้บุรีรำคว้าแชมป์ไทยลีกได้เป็นสมัยที่ห้า
โดยสุชาวนุษนุ่มกัปตันทีมของบุรีรัมย์วัย สามสิบสี่ ปี
ที่มีส่วนร่วมในการทำประตูปิดท้าย
พร้อมกับยังเป็นการคว้าแชมป์ลีกให้กับตัวเองเป็นสมัยที่ห้า
ก็บอกนะคะว่าดีใจที่ทีมกลับมาทวงแชมป์ได้
และขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมกับแชมป์นี้ค่ะ

ถือว่าประสบความสำเร็จในการสไตล์แบ็คของพวกเรานะครับ
ซึ่งก็ต้องขอบคุณไปถึงนักเตะทุกคน

และสามารถคว้าแชมป์ไทยลีกได้

แล้วก็ฝากขอบคุณไปถึงแฟนบอลบุรีรัม
ทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจ
คอยส่งเชียร์พวกเรามาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็ปีหน้าเรายังมีภารกิจคือ
แล้วรวมไปถึงป้องกันแชมป์ไทยลีกปีนี้นะครับ
แล้วก็รวมไปถึงการเอาแชมป์คืน

เป็นอีกหนึ่งนักเตะของบุรีรัมย์ที่สร้างสถิติค่ะ
กลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทย
สามารถคว้าแชมป์ไทยลีกได้ถึงหกสมัยนะคะ
ขณะที่นักเตะได้แชมป์รองลงมาจากจักรพันธ์
ก็คือเทียทรบุญมาทันรังสรรวิวัฒน์ชัยโชธนะคะสุรสุขะ

แล้วก็ศิวรัฐเทศสูงเนินที่ได้แชมป์มาแล้วห้าสมัย
โดยหกสมัยของจักรพันธ์นะคะ
ก็มาจากปี สองพันสิบ ค่ะที่คว้าแชมป์กับทีมเมืองทองนะคะ
อกจากนั้นอีก ห้า สมัยคว้ากับบุรีรัมย์ค่ะคือในปี สองพันสิบ
และล่าสุด สองพันสิบเจ็ด ค่ะ